อีกเหตุการณ์หนึ่งคลุ้มคลั่งเหมือนกันนะคะ
สาวภาวะเลยเพื่อนบ้านเนี่ยเมาคาดว่าอาจจะเสพสารระเหยเข้าไป
แล้วทีนี้ก็คลุ้มคลั่งหลอนพูดคนเดียวแล้วยังถือมีดพระเดินไปเดินมา

เขาบอกว่าอาการของชายคนนี้เนี่ยมักจะคุ้มดีคุ้มร้ายบ่อยนะคะ
ก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบก่อนจะเกิดเหตุร้าย
นี่เป็นคลิปที่มีคนบันทึกเอาไว้ค่ะนำมาโพสต์ลงในเฟซบุ๊ก
ขณะที่ชายคนหนึ่งมีอาการทางประสาทเดินผ่านหน้าบ้านไปนะคะ
และระบุข้อความบอกว่าน่ากลัวที่สุดเพื่อนบ้านท้ายซอยจะทำยังไงดี
ต้องอยู่บนความหวัดภาวะตำรวจช่วยอะไรไม่ได้
ตำรวจบอกว่าอาวุธที่ถือเป็นมีดพระใช้ทำมาหากินทำอะไรเขาไม่ได้
แล้วตัวเองก็โดนชี้หน้าด้วยมีดนะคะและยังขู่ฆ่า
ใครไม่โดนไม่รู้หรอกว่าน่ากลัวขนาดไหนนะคะ
จะถ่ายคลิปตอนมันขู่ก็ไม่ทันตั้งตัวเป็นแค่ช่วงสั้น
คือตอนนั้นอึ้งกลัวมากนะคะเขาก็เขียนโพสต์บรรยายไว้
ผู้สื่อข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปที่เกิดเหตุ
พบกับนางสาวเบนเจวันโสดาอายุสามสิบเก้าปี

ก็เล่าบอกว่าคลิปที่โพสต์เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ยี่สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมาช่วงบ่ายโมง

วันพูดคนเดียวแล้วก็ถือมีดพระฟันไปฟันมา
ก็เลยตัดสินใจหยิบโทรศัพท์มาถ่ายเอาไว้
ตอนนี้กลัวค่ะกลัวว่าไม่ปลอดภัย
เพราะทุกวันนี้อาการดูเหมือนจะหนักขึ้นทุกวัน
ตัวเองก็อยู่กับผู้สูงอายุมีเด็กด้วย
ที่ผ่านมาแจ้งตำรวจแล้วแต่ก็ทำอะไรไม่ได้
คลิปเนี่ยที่โพสต์เพราะอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงมาดูแล
หรือนำชายคนนี้ไปรักษาจะได้ไม่เกิดความสูญเสียขึ้นนะคะ

บ่อยมากค่ะ เห็นบ่อยมากอาทิตย์หนึ่งนี่
วันสี่วันถ้าเราได้อยู่บ้านคือเราเห็นนะคะ
บางทีที่เราไม่เห็นเพราะเราไม่ได้อยู่บ้าน
เวลาที่เขาเดินออกมาจากปากซอย

บอกว่าชายคนนี้เนี่ยเมื่อก่อนติดสารระเหยหรือว่าพวกกาวเนี่ย

ทำให้เวลาเมาอารมณ์จะรุนแรงชอบด่าคนขู่ฆ่าคน

ตอนนี้ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เพราะกลัวอารมณ์คุ้มดีคุ้มร้ายของเขาค่ะ